ชาวไทยเพิ่งเริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของพระพุทธปฏิมา หลังจากที่ชาวตะวันตกเห็นความสำคัญในฐานะที่เป็นศิลปะโบราณวัตถุที่มีราคาซื้อขายในท้องตลาด และได้พยายามที่จะจำแนกยุคสมัยให้กับพระพุทธปฏิมา
เริ่มจากในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครขึ้น
ซึ่งขึ้นตรงต่อราชบัณฑิตยสภา มอบหมายให้เซเดเป็นผู้แต่งหนังสือเรื่องโบราณวัตถุในพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนคร
เหตุเพราะว่าเมื่อเวลาจัดตั้งของในพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครมีความจำเป็นที่จะต้องแยกโบราณวัตถุทั้งหลายออกเป็นสมัยต่างๆ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน